สำหรับการดำเนินนโยบายและการบังคับใช้มาตรการแบบเข้มงวด
เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรใน ยี่สิบเอ็ด ถนนสายหลักครับ
ณขณะนี้เบื้องต้นเนี่ยผลออกมาคือก็น่าพึงพอใจในระดับหนึ่ง
แต่ถ้าหากว่ามองดูต่อไปผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
หากต้องการให้ผลน่าพึงพอใจมากกว่านี้แล้ว อาจจะพิจารณาใช้มาตรา สี่สิบสี่ นี้
เพิ่มโทษให้กับคนกระทำความผิด เพื่อจะได้แก้ไขปัญหานี้ได้อย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ชี้แจงถึงกรณีที่ตำรวจจราจรบังคับใช้กฎหมาย
โดยเฉพาะกรณีจอดรถในที่ห้ามจอดอย่างเข้มงวดในช่วงเวลา สิบ วันที่ผ่านมาครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยบอกว่าตอนนี้ ย้อนกลับไปดูเนี่ยสถิติคือมีการออกใบสั่งแล้วกว่า ห้าพัน ใบ
โดยไม่ได้เป็นการเพิ่มยอดใบสั่งตามที่มีคนตั้งข้อสงสัยนะครับ
แต่เป็นเพราะการกระทำผิดวินัยจราจรก็ส่งผลต่อการจราจรเป็นอย่างมากครับ
และหากประชาชนไม่ทำผิดวินัยจราจรก็คงไม่ออกใบสั่ง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังบอกอีกด้วยนะครับว่าถ้าการแก้ไขปัญหาจราจรยังไม่ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ
ก็อาจจะมีการพิจารณานำมาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยมาแก้ไขกฎหมายเพื่อเพิ่มโทษให้กับคนกระทำความผิดให้รุนแรงมากขึ้น
ขณะที่การแก้ปัญหาจราจรบนถนน ยี่สิบเอ็ด สายหลักครับในช่วง สิบ วันที่ผ่านมา พบว่าภาพรวมนั้นความเร็วเนี่ยดีขึ้น
เฉลี่ยก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ซึ่งการตัดเกาะกลางถนนและปรับปรุงทางเพื่อเพิ่มผิวการจราจร
ดำเนินการไปแล้ว สาม แห่งนะครับ บริเวณแยกผ่านพิภพลีลา ถนนราชดำเนินกลาง แยกสีเขมาครับ
ถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งและบริเวณห้าแยกนารนองทำให้แก้ไขปัญหาเรื่องของถนนคอขวด
แล้วก็รถติดสะสมได้ดีขึ้นเป็นลำดับ โดยจะดำเนินการให้ครบทั้ง ยี่สิบเอ็ด จุดที่มีการสำรวจข้อมูลนะครับ
ส่วนการแก้ไขปัญหาฝนตกและก็น้ำท่วมขังตามถนนต่างๆ ซึ่งณขณะนี้กรุงเทพมหานครหลายแห่งนะครับกำ
เจอกับปัญหานี้อยู่เพราะว่าฝนตกต่อเนื่องครับน้ำรอการระบายทำให้การจราจรเองก็ติดขัด
ผบตรบอกว่าคณะทำงานได้บูรณาการกับกรุงเทพมหานครในการประสานลอกท่อ
และให้ตำรวจประจำจุดต่างๆเพื่อบริหารจัดการจราจรนะครับ